สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมถ้าในระยะนี้ใครคิดถึงแสงแดดนะคะ

เพราะว่าหลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไป
ประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกพร่ำ

ที่พาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศค่ะ

ส่งผลให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกนะคะ
นอกจากนี้มรสุมฝนประจำฤดูค่ะ
ยังพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกเรื่อยนะคะ
แต่แตกต่างจากภาคใต้ค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ภาคใต้เป็นภูมิภาคที่มีฝนตกน้อยที่สุดนะคะ
ร้อยละสามสิบส่วนคลื่นลมทั้งสองฝั่งค่อนข้างสงบค่ะ

ลักษณะการตกของฝนในระยะนี้นะคะ
คือจะเริ่มตกในช่วงประมาณบ่ายถึงข้ามค่ะคุณผู้ชม
เป็นช่วงที่ใครหลายคนเลิกงานพอดี

ตั้งรับมือกับพายุโซนร้อนดอลฟิน
ชื่อน่ารักนะคะดอลฟินที่แปลว่าปาโลมา

เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ